อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องในโซเชียลนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งนำเรื่องราวมาโพสต์ในโซเชียลว่าเขาไปส่งโปสการ์ด
แต่ว่าผ่านไปสองเดือนโปสตการ์ดไม่ถึงมือผู้รับสักที
แล้วก็ย้อนกลับไปครับเอากล้องไปส่องในตู้พบว่าโปสตการ์ดยังคงอยู่
เฉพาะของตัวเองเนี่ยสองเดือนและไม่รู้ว่าคนที่อยู่ด้านใต้นี้กี่เดือนนะคะ
หนุ่มที่โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านเฟซบุ๊คเรียบร้อยแล้วนะคะ
และจากการตรวจสอบพบว่าพนักงานปรายศนีย์ทำกุญแจหาย
และล่าสุดสั่งแก้ไขแล้วนะคะจนใช้งานได้ตามปกติค่ะ
โพสต์พร้อมระบุข้อความทำนองว่า
ได้ส่งโปสการ์ดโดยหยอดตู้ปรายศนีย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
แต่ว่าปลายทางยังไม่ได้รับเมื่อไปดูในตู้วันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
กลับพบว่ายังไม่ได้ขายตู้เพราะว่าของยังอยู่ด้วย
หลังจากนั้นมีผู้ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้
กล่าวถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นะคะ
และล่าสุดค่ะนายทวีศักดิ์ล้อเสงนะคะ
บอกว่าได้ตรวจสอบไปยังที่ทำการปรายศนีย์ในอำเภอศรีชน
ทราบว่าพนักงานที่รับผิดชอบตู้ปรายศนีย์ดังกล่าว
ทำกุญแจตู้หายและยังไม่ได้แก้ไขค่ะ
ก็ได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน
ขณะนี้ได้เปลี่ยนกุญแจใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะและได้สั่งลงโทษพนักงานคนดังกล่าวโดยการภาคทันเอาไว้ค่ะ
หลังทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันนะคะนายทวีศักดิ์และคณะได้กล่าวขอโทษ
พร้อมรับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
ขณะที่ชายหนุ่มรายนี้บอกว่าไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังรักปรายศนีย์ไทยและรักการส่งจดหมายส่งโปสการ์ดอยู่
ก่อนที่จะยกนิ้วแสดงความชื่นชมหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดและคณะ
เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้จบได้ภายในวันเดียวค่ะ